ทีน่าเจ้าของร้านกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองเนี่ยนะคะ
ที่มีการท้าทายเอาไว้ที่ไปกล่าวหาว่ากระเป๋าของน้องชมพู่ว่าปลอมอะเนาะ ครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายสองล้านเดี๋ยวจะเลิกเป็นกระเทย
แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงศ์สองล้านไม่จ่าย
บอกว่าแค่เป็นการพูดเล่นท้าทายเล่นเฉย
อยากได้ไปฟ้องเอา เพศสภาพเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว
ส่วนเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวเปลี่ยนให้แต่ไม่เปลี่ยนเป็นสรพงศ์แล้วนะ
เพราะว่าไปดูมาเนี่ยสอเสือมันเป็นกรกินีกับดวงของตัวเอง
เลือกชื่อใหม่บอกชื่อนี้ปังมากเลย
จะเปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์ นายประยุทธ์ ประยุทธ์นะฮะ
นี่แปลว่าโชคดีมีสุขนี่ค่ะนายประยุทธ์
แต่ว่าก็ยังโดนทัวร์ลงอย่างต่อเนื่องนะคะ

ค่ะคุณธีน่าบอกว่ามาด่าเลยทัวร์ลงมาเลย
ใครจะด่ายังไงก็มาเลย แต่ก็ขอโทษไปแล้วไง ครับ
นี่นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีมุมคนที่ให้กำลังใจอยู่เหมือนกัน
แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะคุณธีน่าหรือคุณประยุทธ์
เขาก็ยังโพสต์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองอย่างต่อเนื่องนะคะ
เขาบอกว่าเขาขายดีนะ ข่าวที่เป็นดราม่าหรือว่าทัวร์ลงอะไรเขาเนี่ย ครับ
ไม่ได้ส่งผลลบด้านธุรกิจกับเขาเลย
ลูกค้ายังใช้บริการตลอดนะคะ
ทีมข่าวของเราต่อสายตรงคุยกับคุณทีน่าหรือว่าคุณประยุทธ์
เขายืนยันว่าไม่ได้ล้อเลียนนายกประยุทธ์ ครับ
แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนตอนนี้แต่เลือกชื่อเอาไว้แล้ว

กำลังหาเลิกไปเปลี่ยนที่สำนักงานเขต
ส่วนเรื่องคดีความก็เป็นเรื่องของกฎหมาย
ใครจะว่ายังไงก็ว่ามา
แต่ตอนนี้พอเลือกชื่อว่าประยุทธ์แล้วเนี่ยนะ

สรุปพี่เปลี่ยนชื่อจริงไหมคะ จะเปลี่ยนชื่อจริงค่ะจะเปลี่ยนชื่อจริงค่ะดูฤกษ์อยู่ค่ะดู อ๋อค่ะอ๋อคือจะไปเปลี่ยนแต่ยังไม่ไป

ค่ะค่ะไม่ใช่เกี่ยวนายกไม่เกี่ยวนายกเลยนะคะ
ถ้าว่าจะด่าเลยมาด่าพี่เลยค่ะมาด่าพี่
เลย ค่ะ เราดูดวงก็ว่าชื่อตอนแรกสอเสือมันก็ไม่ได้อยู่แล้วว่าเกิด
ก็คือว่าใช้ไม่ได้อยู่แล้วพูดตรงๆนะวันนี้อย่างวันนี้ลูกค้ามาขายสองสามเจ้าแล้วลูกค้าว่าพี่ไม่ได้อยาก
ขายนะครับแต่พี่รู้สึกว่าพี่สงสารน้องทีน่า
กระแสก็คือไม่ได้ดอบไปเลยใช่ไหมคะ?

คิดว่าเพราะว่าเราคงไม่ไปเสียเครดิตแบบอย่างนี้อยู่แล้ว

นี่ฮะที่เหลือก็ว่ากันไปนะ